คุณผู้ชมคะมาช่วงสายตรวจโซเชียลค่ะมีหลายคลิปเลยที่น้องเฟื่องจะต้องมาเล่าให้ฟังเช้าวันนี้โดยเฉพาะยิงปืนขึ้นฟ้าในช่วงส่ง ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ต้อนรับน้องเฟื่องกันก่อนนะคะ อืม ค่ะ
เรื่องราวบนโลกโซเชียลมีหลายเรื่อง ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยขอเอาไว้ที่หลังแล้วกัน เพราะว่า เป็นเรื่องใหญ่บนโลกโซเชียลเหมือน กัน ค่ะ ใช่
มี หลายคลิป ใช่ มีสองคลิปหลายคลิปนะออกมาตอน นี้นะคะ
นะคะ แต่ว่าตอนนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่ภูเก็ตกันก่อน

เหตุการณ์แรกเนี่ยมีคนเขาไปถ่ายคลิปได้
อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ก็มีการอนุรักษ์ธรรมชาติ

แต่มีนักท่องเที่ยวไปดำน้ำเจอครูสอนดำน้ำ
พานักเรียนไปเรียนดำน้ำแล้วก็ไม่ใส่ใจค่ะ
เหมือนพยายามเอาไปแบบเนี่ยตีนกบไปว่ายใกล้ๆทำให้ไปทำลายทำลายแนว ปะการัง อ๋อ อืมนะว่ายไปใกล้ เลย นะคะ ใกล้เกิน ไปใช่ค่ะ ครูสอนดำน้ำแล้วก็ผู้เรียนอีกสองรายในคลิปนะคะกำลังดำน้ำอยู่ในแนวปะการังใกล้กับแท่งปะการังเทียม อ๋อไป โดนแนว ปะการังมัน ใกล้มากไงใกล้เกิน
ซึ่งคลิปนี้ก็โพสต์ไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
แพนชัยภูมิค่ะ เขียนประนามผู้ประกอบการสอนดำน้ำทั้งไทยและก็ต่างชาติบางรายที่ขาดจิตสำนึก
ขายทัวร์แบบ Try Dive ที่ไร้กฎระเบียบควบคุม อืมไปเขาจะมีคอร์สไหมไปเรียนดำ
ตอนนั้นเลยคือเหมือนสอนทฤษฎีบนเรือก่อน ใช่ค่ะ แล้วก็ลงเลย
ก็คือลองฝึกฝึกนะเดี๋ยวนั้นแล้วก็ลองดำดูนะเดี๋ยวนั้น
แต่ว่าก็คือจะมีครูเนี่ยอยู่อย่างใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ฉันไปเที่ยวก็มีเหมือนกัน
เหมือนไปยืนแบบก้นทะเลไงแล้วมันมีปากการังมีอะไรอยู่อะ ใช่
ลงไปเลย คือถ้าจะไปในสถานที่จริงที่เป็นทะเลจริง ๆ แบบนี้ที่มันมีแบบระบบนิเวศเนี่ย
มันก็ต้องหาพื้นที่ที่มันเป็นทรายในการยืน
ไม่ใช่ยืนบนปาการังหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ใช่นะคะซึ่งหลังจากคลิปนี้
โพสต์ไปเมื่อวันสิ้นปีนะคะเมื่อวานนี้ก็มีอีกภาพโพสต์เพิ่มเติมนะคะ
เป็นภาพของกลุ่มดำน้ำกลุ่มเดิมค่ะเขาใช้เชือกมัดทุ่นเป็นที่ยึดเกาะ
แล้วก็เหยียบลงบนปาการังพอรู้ว่ามีคนถ่ายคลิปเนี่ย
ก็พยายามออกห่าง ซึ่งในคลิปยังมองเห็นแนวปะการังสีน้ำเงิน
หรือปากการังที่ทนต่อการฟอกขาวแตกหักเสียหายจำนวนมากค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นยังมีภาพกลุ่มดำน้ำนะคะให้อาหารปลาใต้น้ำ
รวมถึงภาพที่เจ้าหน้าที่พยายามนำปะการังที่เสียหายมาติดเข้ากับปะการังเทียม
ไปยังเจ้าของคลิปนะคะก็บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบห้า
แล้วก็ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
พบเห็นครูสอนดำน้ำคาดว่าเป็นชาวจีนหรือญี่ปุ่น
กำลังพาผู้เรียนสองคนลงไปในแนวปาการัง
ซึ่งก็เป็นพื้นที่วางทุ่นปาการังเทียม
แล้วก็เดินย่ำไปบนปาการังจนเสียหายนะคะ
ตัวเองพยายามว่ายน้ำไปตามถ่ายเพื่อให้เห็นภาพ
และเมื่อขึ้นไปบนผิวน้ำก็พบว่าเรือได้รีบรับตัวกลุ่มนักดำน้ำกลับไปอย่างรวดเร็วค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ
แต่เกิดขึ้นมาตลอดทั้งพื้นที่เกาะราชาเกาะไม้ท่อนเกาะไข่เกาะพีพี
เนื่องจากไม่มีกฎหมายควบคุมธุรกิจดำน้ำ
ปัจจุบันครูสอนดำน้ำจากหลายชาติขาดสำนึก
และแม้จะมีพรบคุ้มครองปาการังแต่จะบังคับใช้ได้หลังเกิดความเสียหาย
และผู้กระทำผิดเนี่ยมักจะอ้างว่าไม่มีเจตนาค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็เคยมีหลายฝ่ายนะคะนำปัญหาเข้าพูดคุย
แต่ก็อยู่ระหว่างการหารือเพื่อเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่นะคะ
ส่วนปะการังที่เสียหายนะคะ จากการถูกตีนกบเนี่ยพบว่าเฉลี่ย หนึ่ง รอย
รู้ไหมคะ ถ้าสมมติมีรอยหนึ่งรอยเนี่ย
ถ้าเป็นปากการังสีน้ำเงินจะแตกเสียหายนับร้อยชิ้นเลยนะคะ

ใช่ เสีย หายเป็นร้อยชิ้นเลยนะคะ จะแตกไป มันไม่ โอเค
ซึ่งเกาะราชาเนี่ยพบหลายจุดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้แนวทุ่นปะการังเทียม
ซึ่งที่ผ่านมากลุ่มอนุรักษ์ต้องช่วยกันนำปะการังธรรมชาติ
ไปติดบนปาการังเทียมเพื่อให้งอกแล้วก็เจริญเติบโตใหม่

จากนั้นจะโตเคลือบหุ้มบนแท่งปาการังเทียม
เฉลี่ยต้องใช้เวลาอีก สามถึงห้า ปีเลยนะคะ
แต่การดำน้ำแบบไร้จิตสำนึกเนี่ยทำลายปะการังเกิดขึ้นทุกวัน
ไม่รวมถึงปรากฏการณ์ฟอกขาว

มีแนวโน้มที่จะเสียหายแน่นอนในอนาคตค่ะ
ราชาเกาะราชาเนี่ยช่วงนี้เห็นคนไปบ่อย
เพราะว่าคือมันก็เป็นหน้าด้วยแล้วมันก็สวยงามจริงยังอุดมสมบูรณ์อยู่บ้าง
อย่าไปจับอะไรอย่าให้ตัวเองไปโดนอะไร
ว่าจะเป็นปลาเป็นปากการังเป็นอะไรก็ตาม
นี่คุณอรัชพรเพิ่งเริ่มเรียนดำน้ำใช่ไหม
คือตอนเรียนทฤษฎีทุกอย่างก็คือไปเรียนทฤษฎีในห้อง
แล้วก็ปฏิบัติลงสระก่อน สองถึงสาม วัน
แล้วค่อยไปสอบในทะเลจริงซึ่งอย่างตอนสอบเนี่ย
ครูปกติแล้วนะครูที่สอนดำน้ำคือเขาก็จะต้องหา

ว่าตรงไหนที่เป็นพื้นที่โล่งที่มันมีแต่ทรายอะค่ะ
ให้เราลงไปยืนเพื่อสอบสกิลต่างเคลียร์หน้ากากบ้างอะไรบ้าง
แต่คือพื้นเนี่ยมันต้องเป็นพื้นทรายจริงที่ไม่ได้มีปากการัง
ไม่ได้มีอะไรอยู่รอบมันจะต้องเป็นที่โล่งอะ
แต่นี่แบบปากการังรอบเลยแล้วก็ไปยืนไปโดนปากการัง
ส่วนใหญ่มักจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาบ้านเราหรือเราหรือท่องเที่ยว
คือพาดำแต่คืออย่างที่บอกว่ามันก็คือจิตสำนึกของผู้ประกอบการ
ครูสอนจริงว่าคุณจะต้องทำยังไง
คนที่เขาไม่เคยดำน้ำมาก่อนถ้าเกิดเขาทำสกิลได้นะวันนั้นเลยก็จริง
แต่ คุณต้องให้เขาคือต้องให้เขามีจิตสำนึกในการที่จะแบบรักสิ่งแวดล้อม
แล้วก็อนุรักษ์พื้นที่รอบด้วยเพราะว่าไม่ใช่จะปัดป่ายังไงก็ได้

ใช่อนาคตข้างหน้าถ้าไม่มีปากการังให้ดูอาชีพคุณนี่แหละจะหดหายไป
คุณผู้ชมส่งมาแล้วสงสารปากการัง
บอกว่าเอ๊ะทำไมต่างชาติมาทำธุรกิจในไทยได้ง่ายจัง
หลายครั้งแล้วนะคราวก่อนก็สลักชื่อลงบนปากการังเฉยเลยอะ